ถ้าใครที่ไปเที่ยวแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี
เรามีแนะนำด้วยแต่ว่าที่นี่อยู่ที่มหาสารคาม
ไปไปเที่ยวแถวหันละอยากลบมาเนี่ยนะซื้ออันนี้เลย ซื้ออะไรซื้ออันหยังซื้อหยัง ซื้อหยัง
คุณจะมางงอะไรกับดิฉันซื้อยังเดี๋ยวสิพาไปเบิง
นี่ตามเส้นทางของถนนสายอีสานมันก็จะเป็นเส้นทางราบสูงแบบนี้นะคะ
ขับมาเรื่อยตามทางมองทางซ้ายมือเราจะเห็นนี่แหละค่ะ
กระเทียมเบอร์เริ่มเลย ไม่ใช่ โอ้โหนี่คุณแดคูล่าไม่ผ่านนะแถวนี้
มันก็เหมือนนะแต่มันไม่ใช่มัน ไม่ใช่กระเทียมเหรอ?
บ้านฉันเรียกมันเผามันเผา
แล้วแต่พื้นที่ภาคเหนือหรือว่าจังหวัดอื่นเขาจะเรียกต่างกันไป
แต่ว่านี่ถือว่าเป็นของฝากสุดเก๋เลยนะคะที่เรียกได้ว่าสาวจะต้องชอบ
เพราะคุณเชื่อไหมว่านี่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ช่วยควบคุมน้ำหนักได้
มันมีใยอาหารสูงแล้วก็มีน้ำตาลที่เป็นโมลิกุลสั้น
มันจะไม่ถูกย่อยในร่างกายเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่สะสมเป็นพลังงานนะคุณ
เพราะฉะนั้นคุณชนะซื้อไปฝากสาวฝากคุณแม่ฝากพี่น้องได้เลยนะ
ยิ่งช่วงนี้เทศกาลสงกรานแม่ค้าเขาก็เริ่มเอามาตั้งแผงขาย
อยู่ที่บริเวณริมถนนสายอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแล้วค่ะ ค่ะ
ใหญ่แบบนี้นี่นะขาย สี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาทตามขนาด
หรือถ้าอยากซื้อแบบเล็กน้อยกินนิดหน่อยก็กิโลกรัมละประมาณ สิบถึงสิบห้า บาทนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลแบบนี้ขายดีเป็นพิเศษเลย
บางวันเนี่ยแทบไม่พอขาย วันวันหนึ่งขายได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียว
รายได้ดีนะแล้วก็เอามาจากสวนจากนาข้างแล้วก็ค้นขึ้นมา
ขายริมถนนแบบนี้นะคะ เชื่อไหมว่าเขาขายดีจนขนาดว่าวางแผนจะปลูกกันเลย เพราะว่าที่จังหวัดมหาสารคามปลูกมันแก้ว
เยอะและอร่อยที่สุดและยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกได้ง่ายอีกด้วย
บอกเลยว่าเห็นแบบนี้นี่ไม่ธรรมดามันก็จะกรอบหวานใช่ไหม
เพราะว่าหลายคนคงจะเคยรับประทาน กวบเลย
กินเพลินเย็นหน่อยแช่ตู้เย็นโรยพริกเกลือนิดนึง